ดูเรื่องของผลไม้ที่นี่กันหน่อย
เขาบอกว่าที่นี่มีสวนเมลอน
แต่สวนเมลอนที่จันทบุรีแห่งนี้เป็นสวนเมลอนลอยฟ้า
เฮ้ย อยากดู ลอยฟ้าคุณ
ไปดูกันดีกว่าสวนเมลอนลอยฟ้า
ที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์แห่งใหม่ของจังหวัดจันทบุรีนะคะ
ที่ตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจันทบุรี
มีพื้นที่ทั้งหมดสี่ไร่
เจ้าของคือคุณสืบศักดิ์แผ่นผาหรือพี่โก้
ซึ่งภายในสวนเมลอนแห่งนี้ถูกออกแบบให้ลอยอยู่กลางอากาศ

คุณนี่แหละเป็นที่มาของคำว่าสวนเมลอนลอยฟ้า
เอามาผ่าเมลอนดูกันจ้าว่าเนื้อเมลอนเป็นยังไงบ้าง
เขาปลูกเมลอนพันธุ์ต่างประเทศทั้งหมดห้าสายพันธุ์

กิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท
ส่วนสายพันธุ์อากาเนมิโดรินะคะ
อาซาฮีอยู่ที่กิโลกรัมละแปดสิบบาทแล้วก็มีสายพันธุ์เนเธอร์แลนด์หนึ่งสายพันธุ์ก็คือ
แล้วไอ้สีส้มเนี่ย สีส้มมีหลายพันอันนี้อันนี้เขาปลูกแบบต่างประเทศด้วย
ญี่ปุ่นด้วยผสมกันนะคะมีหลากหลายสายพันธุ์ผลผลิตทุกลูก
ลูกค้าสามารถเลือกเลือกที่จะตัดเองได้ แล้วก็ เอาไปชั่งกิโลแบบผ่ากันสดๆเลยเนี่ย เฮ้ยตัดเองได้เลยเห รอ
คุณเลือกเลยอยากได้ลูกนี้เราไปชั่งดูลูกนี้ขนาดเท่าไหร่ขายเป็นกิโลไง
แต่อย่างนี้ทางเจ้าของสวนเขาก็จะให้คำแนะนำนะ
แต่จริงส่วนใหญ่มันตัดได้พร้อมกันถ้ามันสุกมันก็คือสุกยกส่วนพร้อมกัน

เมลอนมันจะมีระยะเวลาในการตัดพร้อมกันอยู่แล้ว

เขาบอกว่าหวานกรอบสดสะอาดปลอดภัยต่อผู้บริโภค

แล้วก็ไม่มีแบบว่าอะไรที่เป็นพิษ

แล้วในฟาร์มเขาก็ยังมีพวกร้านกาแฟขนมของฝากต่าง
ขายถ้าหากใครสนใจก็สั่งจองสินค้าได้นะคะ
เขาบอกว่าทุกวันเลยตั้งแต่สิบโมงจนถึงหกโมงเย็น
หรือติดตามทางเฟซบุ๊คเถียงนาเมลอนนะคะ
หรือหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างเลยจ้า
เรื่องเมลอนนี่ต้องถามน้องใบตอง

ไม่ได้มาโฆษณาอะไรกันเขามีฟาร์มเมลอนอยู่ที่โคราช

สีส้มออกเป็นสีเขียว ผสม ไม่ได้ตั้งใจออกมาเอง เออคุณทำได้ยังไง ช่วงนี้
หมายเลขโทรศัพท์นั้น เห็นเขาบอกว่าเมลอนเขานี่หวานฉ่ำ

ใส่กินเป็นกาแฟหรือไงเมลอนเติมน้ำตาล
ใครที่ชอบเมลอนนะลองดูนะครับ